รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่ สด

วันนี้ถือว่าเป็นวันทำงานวันแรกนะ

ดิฉันเพิ่งมาเจอท่านผู้ชมในปีใหม่นี้
วันแรก สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะครับคุณผู้ชมครับ มีความสุข
เจอกับเราเหมือนเดิมนะคะ

ส่วนวันศุกร์ก็หกโมงเย็นเหมือนเดิมค่ะ

โหลดแล้วจะได้ดูรายการแบบสด

ใครไปเที่ยวไหนมาช่วงปีใหม่เป็นยังไงบ้าง

เมื่อเช้าเพิ่งอ่านที่ในภูหินร่องกล้าหรือที่ไหนสักที่นะ

เป็น ใช่ไหมเออ เหมยขาบเหมยขาบ

เป็นน้ำแข็งเกาะ เกาะเลยอะเรียกเขาเรียก
เหมยขาบใช่ไหม เหมยขาบ ขาบแปลว่าขาว

ใช้กับพี่ไม่ได้คำว่า เหมยค่ะ
ใช้ไม่ได้ค่ะไม่ได้คนนี้ อยากตบปากฉลองปีใหม่จังเลย
ว่าในปีใหม่นี้รัฐบาลได้มีมาตรการคือเมาไม่ขับไม่เท่าไห

เมาไม่ขับหลับไม่ตื่นนี่ป่ะ ไม่ใช่

นี่ค่ะขึ้นหน้าหนึ่งนี่มาเลยนะคะ
โดนไปสามหมื่นคนนะคะทั้งมอเตอร์ไซค์และจักรยานยนต์

ยึดรถไปแล้วนะคะตอนนี้

อยู่ตามเขตต่างไงคะ

เมื่อวันที่สามเมื่อวานนี้ยอดที่ สี่พัน กว่าคันเลย

คือการที่รัฐบาลร่วมกับตำรวจนะฮะและทหารเนี่ย
ตั้งจุดตรวจเพื่อให้มีความปลอดภัย
คนไหนที่สภาพไม่ดีเนี่ยนะคะเขาก็จะยึดเลย
เขาเริ่มตั้งแต่การจัดกิจกรรมมหามงคล
กิจกรรมสำคัญของประเทศเฉลิมฉลองปีใหม่
โดยเฉพาะความเข้มแข็งในการปฏิบัติมาตรการลดอุบัติเหตุด้วยกัน
ตั้งจุดตรวจป้องปรามการดื่มไม่ขับ
และรับความชื่นชมและการยอมรับจากประชาชนเป็นอย่างดี
กรยานยนต์นั้นพบว่ากระทำความผิด สามพัน คัน พ่อคุณ จำเป็นต้อง ยึดไว้ ห้าร้อยห้าสิบห้า คัน รถเก๋ง รถเก๋งนี่โดนไปวันแรกๆนะฮะโดนไป สี่ร้อย สี่ร้อย กว่าคัน แล้วก็ สี่ ร้อยกว่าคันไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้เยอะ มากเห็นไหมเยอะ เกิน ครึ่งนี่ไง รถ เก๋งมากโอ้ โอ้ โห เยอะนะเยอะ เยอะอยู่
จนกระทั่งถึงวันที่ สาม มกราคมเริ่มเมื่อวันคริสต์มาส ยี่สิบห้า ธันวาถึง สาม มกราเนี่ยนะคะ อือหือ
ยึดไปแล้ว สี่พันห้าสิบสอง คัน แยกเป็นรถจักรยานยนต์ สามพัน รถเก๋ง หนึ่งพันยี่สิบ คัน
แล้วเขาคำว่ายึดนี่คือยึดเพื่อไม่ให้ไปเกิดเหตุ
เพราะว่าสภาพเพราะสภาพคนขับเนี่ยแปร่ปริมปริมเพราะฉะนั้นเขามีมาตรการจะคืนให้ในวันต่อต่อไปนี้แล้ว
ไม่ได้บอกว่ายึดแล้วเอาไปเลย แล้วถ้าดีนี่เขาจะต่อนะคุณถ้าดีนี่เขาจะต่อคุณ นี่นี่นี่
แต่จริงในยอดในยอดอุบัติเหตุปีที่ผ่านมาที่ที่ช่วงช่วงหยุดยาวๆนี่หนูว่าก็น่าจะดีขึ้นนะคะในปีนี้ยอดอุบัติเหตุ
ลง ซึ่งในในเว็บไซต์ของไทยรัฐเขามีการโหวตด้วยนะสำหรับข่าวนี้นะ

คนชอบมากขนาดไหนคะ โหวตนะคน

สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อะนี่เห็นไหมอะคนชอบนะนี่นะ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย
คนไม่ชอบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นพวกคนเมาที่ไม่ชอบ
ที่โดนยึดรถ คนดื่มโดนยึดรถไม่ชอบนะฮะ

สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เอามีนิดหน่อยสนุกมาก

ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังมีคนประหลาดใจกับเรื่องนี้ด้วย

ฉันเองเป็นคนที่ดื่ม
แต่ว่าตั้งแต่เขามีเรื่องการไม่มี

คือดิฉันเป็นตั้งนานแล้วคือว่า
ไม่คุ้มอย่าทำตัวเองตายเนี่ย

ต่ออีกหนึ่งข่าวหน้าหนึ่งเลยอัปเดตอาการคุณปอทฤษฎีกันสักนิด

ลุ้นปทฤษฎีโรคแทรกปอดลมรั่วติดเชื้อนะคะ
อันนี้คือหลังจากที่ตัดปอดแล้วเหรอคะ ถูกต้อง ก็ก็ก็คือข้าง นี่อีกข้างหนึ่งเหรอปอดอีกข้างหนึ่งเหรอ
ที่มีอยู่ข้างขวาที่ยังอยู่ อาการของคุณปอทฤษฎียังทรงตัวนะคะ ล่าสุดพบปอดขวายังติดเชื้อและมีลมรั่วนะคะ แพทย์ยังต้องให้ยาต้านจุลชีพ แต่โดยรวม
ผลการรักษาก็ดีขึ้นด้านครอบครัวของคุณสหวงก็เดินสายทำบุญ
หวังสิ่งศักดิ์สิทธิคุ้มครองพระเอกหนุ่มให้หายป่วย
ขณะเดียวกันก็มีผู้หวังดีนำพวกเครื่องลางต่างมาให้
คุณโบแวนด้าค่อนข้างเยอะมากนะคะ
แล้วก็คุณปินซึ่งเป็นน้องชายของคุณปอ
ก็บอกว่าพี่ชายก็พยายามจะลืมตาแสดงอาการรับรู้
เมื่อเล่าเรื่องว่าคุณโบเนี่ยพาน้องมะลิไปทำบุญปล่อยปลา

ยังไม่ได้ป่วยนะคะแล้วก็เขียนข้อความว่า

ที่พ่อปอสอนหนูหยอดทุกวันเต็มแล้วนะคะ

ก็เป็นกำลังใจให้อยู่ตลอดเวลา

น่ารักมากเลยอะมะลิเนี่ยดูดิ

คุณหนุ่มในอินสตาแกรมคุณ

มีข้อความเขียนทุกวัน

ดูเด็กว่า
ซวลูกตัวเองแซวลูก มีมนุษยสัมพันธ์บ้างนะลูก

เป็นคนไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยอะไรอย่างนี้หรอใช่ไหม

จังหวะที่เขาถ่ายมานั้นเป็นจังหวะบวกของเมย์เขาไง

ข่าวนี้นี่เรียกว่าสถานวงการเหมือนกัน

ตัวนี้ถูกวางเป็นมือตบอันดับหนึ่ง

รับคลิปตบแหลกของจริง

แล้วก็มีคนบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อสีแดง
นะฮะแล้วก็คาดแมสไว้คาดปากไว้อย่างนี้

ไม่ใช่ ไม่ให้เชีย

คุณแพทย์เนี่ยเขาก็อ้างว่าคุณแพทย์เนี่ยยกพวกรุมตบเขา นะฮะคน

กับผู้หญิงผมสั้นน่าจะเป็นหลานคุณแพท
หลังจากนั้นนักข่าวก็มีการไปพูดคุยกับคุณแพทย์
คุณแพทย์แกก็บอกว่าจริงแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น

หลานสาวของแกเนี่ยนะฮะไปรู้จักผู้ชายคนหนึ่งเข้า
ปรากฏผู้ชายคนนี้เนี่ยก็มีทีท่าที่ทางครอบครัวคุณแพทย์รู้สึกว่าแปลก

มาหลอก พยายามจะเข้ามาทำดีกับครอบครัว

คุณแพทย์ก็เลยพยายามห้ามพยายามนู่นนี่นั่น

ก็เลยมีการนัดหลานคุณแพทย์กับคุณแพทย์ได้ออกมาเคลียร์กัน

โดยการคาดหน้ากากไป
ไม่รู้เป็นหวัดหรือเปล่า อาจจะเป็นหวัดก็ได้ลองสันนิษฐานอย่างนั้น
ข้างพวกเราไว้ก่อนขอโทษไม่ใช่อย่างนั้น เป็นกลางผมเป็นกลาง เออ เขาเขาต้องปิดบังหน้าเขา แหละเขาเป็นดาราเออเขาก็ ปิดเอา พูดตรงๆเขาก็ต้อง ปิดนะ ไปเคลียร์ เสร็จ ปุ๊บปรากฏว่าระหว่างยืนยืนอยู่เนี่ย เออ เขา อืม มันก็ ควรจะเป็นอย่างนั้นน่ะ อืมจริง จริง จริง อืม อืม อืม

แล้วก็ลุมมีเรื่องมีราวเสร็จคุณแพทย์ก็พยายามห้าม

จริงนี่เห็นในภาพที่มีคนเยอะเนี่ย
คุณแพทย์เขาก็คือในระแวกใกล้เคียงใกล้เคียง
ของบ้านเนี่ยเขาก็รู้จักคนเยอะเขาก็บอกโอเค
นี้มาเป็นสักขีพยานในการที่จะไปเคลียร์กัน
เพราะว่าเวลาไปเคลียร์เขาก็อยากจะให้ทุกคนรับรู้เหมือนกัน
ว่าจริงแล้วเรามาเคลียร์กันด้วยความบริสุทธิ์ใจนะ

มันกลายเป็นชุนละมุนวุ่นวายเหมือนทุกคนลุมกัน
คุณแพทย์เนี่ยก็พยายามห้าม

ปรากฏว่าฝั่งคู่กรณีอีกคนนึงเนี่ยก็กระโดดมากระชากหน้ากาก ของแพทเนี่ยออก ออก

ฝั่งคุณแพทย์พอเห็นว่ายายคนนั้นน่ะกระโดดมาดึงหน้ากาก
เขาก็เลยลุมช่วยคุณแพทย์กันใหญ่เลย
มันก็เลยกลายเป็น แล้วคนที่เอามาเผยแพร่เนี่ยก็คือเป็นฝั่ง

เขาก็ให้สัมภาษณ์แล้วเขาก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมาก
คนที่นำคลิปไปเผยก็ต้องการจะดิสเครดิตตนให้คนอื่นเข้าใจว่าตนเป็นคนที่ไม่ดี
พูดจาไม่ดีแต่ใครที่ได้ดูคลิปทั้งหมดก็จะเห็นว่าเขาไม่ได้ทำอะไร
เขาก็พยายามจะห้ามในคลิปอะค่ะ อืมอืม จบ ยังไงอะ อืมแต่ผมที่ผมชื่นชอบมากคุณแพทเนี่ยนะฮะอย่าคือจริงๆแล้วแกก็เป็นคนเด็กน่ารักนะคุณแพทนะช่วยดูแลคุณแม่นะฮะซึ่งเป็นอัลไซเมอร์อยู่นะฮะ คุณแพท ก็แบบทำงานหาเงินเก็บ เงินได้ทุกบาททุกสตางค์ก็ให้แม่หมดอืม ตรงๆ อะจริงๆอะอืมอืม ใช่ ถูก อืม ใช่
แล้วก็ดูแลแม่ให้แม่พยายามแบบว่าหายจากโรคที่เป็นอยู่
แต่สิ่งที่ชอบคือคุณแพทย์เนี่ยเขาบอกว่า แพทย์เนี่ยเป็นดาราก็จริงแต่แพทแพทย์เนี่ยก็เป็นมนุษย์นะ
เป็นคนมีความรู้สึกมีอารมณ์มีอะไรเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยแพทย์เป็นฝ่ายถูกกระทำ นะฮะ
แล้วก็หลานเป็นฝ่ายถูกกระทำเขาก็ต้องเข้าข้างครอบครัวต้องช่วยเหลือครอบครัวเขา
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาบอกเลยว่าอ๋อเป็นดาราแล้วทำแบบนี้ไม่ได้
อย่างนี้เป็นดาราอยู่โดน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

มีการแจ้งความอะไรไปไหม ก็ไปแจ้งความ

แจ้งแล้วแล้วก็จะให้ตำรวจมาเคลียร์
รู้สึกคุณแพทย์เนี่ยจะมีการให้
ให้สัมภาษณ์ไว้ดีอันหนึ่งเท่าที่ผมชื่นชอบคือว่า
แกเนี่ยก่อนที่จะเดินทางมาพบคู่กรณีเนี่ยแกไปแจ้งความเอาไว้ก่อน
ว่าตอนนี้จะมีการนัดพบกันแบบนี้นะ
เราเลยมาแจ้งความไว้ก่อนลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนว่า

ก็เลยมาแจ้งไว้ก่อนนะ เออ จะมาเคลียร์
เขาต้องการไปเคลียร์เฉยที่นี่อะไรแล้วก็เชิญตำรวจมาด้วย
ระหว่างที่รอยืนรอ แล้วตำรวจอยู่ไหน
อ้าวหนังไทยไงตำรวจต้องมาสุดท้าย

สมัยคุณ พระเอกเขายิงกับโจรตายกันหมดแล้วตำรวจ ขับรถมา
ถ้านี่โดนลุมนี่ดิฉันว่าสมควรนะ

ตำรวจจะช่วยผมไหมเนี่ย ไม่มามาสุดท้ายโดนก่อน แล้วอ๋อมาแต่มาท้าย
มามาช้ามาก็มาช้าเขามีเรื่องกันหมดแล้ว
ซึ่งคุณแพทย์บอกว่าคุณแพทย์ก็ยืนรอตำรวจอยู่ตอนแรกนะฮะยังไม่ได้มีอะไร
เลยกลายตำรวจมาช่วยเคลียร์ ปรากฏว่าไม่ทันตำรวจยังไม่มาชุลมุนกันซะก่อน มันไม่ทันคือ ชุลมุนก่อน เนี่ย เอออะ
อ้าวก่อนจะในช่วงหน้าในช่วงหน้าของเขาอันนี้ของฉันกัน
ตอนนี้ครบแล้ว หน้าหนึ่งของเราเป็นข่าวบันเทิงสองสองบันเทิงนะ
ในช่วงหน้าเจอลูกไฟบนท้องฟ้าจำได้ไหมคะ
ลูกไฟไม่เท่าไหร่ช่วงสุดท้าย พีพี

เดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวมาเจอลูกไฟบนท้องฟ้ารู้แล้วว่าเป็นอะไรชาวเวียดนามกล่าว